เราเห็นมอเตอร์ไซค์ขี่บนทางเท้าจอดบนทางเท้า
เราว่าโอ้โหมันแย่แล้วนะมันหนักแล้วนะคุณไม่ละอายเลยนะ
แต่อันนี้เชื่อเถอะค่ะคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วจะบอกว่ามันหนักกว่า

เป็นคันใหญ่นะรถเก๋งสีดำจอดบนทางเท้ากันเลยทีเดียวแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของรถที่ขับมาจอด
ตอนนั้นก็รู้ทั้งรู้อยู่เต็มอกนะว่ามีคนแอบถ่ายคลิป
แล้วแถมยังหันกลับมาถามคนที่ถ่ายคลิปว่า
ทำอะไรเหรอคะ ครับ ซักผ้ามั้งคะกำลังถ่ายรูปคุณไงคะ
แล้วคลิปนี้หลังจากที่ถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปสั้นแต่ขอบอกค่ะว่าสนั่นโซเชียลเลยนะคะ
คนที่โพสต์คลิปนี้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม
บอกว่าฟุตบาทมันคือทางเดินไม่ใช่ที่จอดรถ
และที่ถามว่าทำอะไรก็ถ่ายคลิปคนทำผิดไง

ส่วนสถานที่เกิดเหตุก็คือหน้าห้างบิ๊กซีสะพานควาย
คุ้นนะไม่ใกล้ไม่ไกลจากออฟฟิศเรานะคะ
ชาวเน็ตก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานแถวนั้นนั่นแหละ
เห็นรถเก๋งคันนี้มาจอดที่ฟุตบาทแทบจะทุกวัน

ตำรวจจราจรและเทศกิจถึงไม่จับกลุ่ม
คุณผู้ชมเราเป็นกระบอกเสียงให้อีกทางหนึ่งนะ

หวังว่าตำรวจในท้องที่เทศกิจในท้องที่
จะเห็นคลิปนี้แล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายด้วย
ผู้หญิงที่เดินลงมาถามคนถ่าย
ทำอะไรเหรอคะทำอะไรเหรอคะพี่
คนถ่ายไม่ตอบนะแต่คนในโลกโซเชียลตอบให้เยอะแยะเลย